ชายโมโหป้าป้าอุตส่าห์ทำกับข้าวหาอาหารให้กิน
แต่ป้ากำชับบอกว่ากินเสร็จแล้วเก็บด้วยนะ
แต่หลานชายไม่เก็บแล้วก็เลยโมโหป้าครับ
เขาก็เลยคุ้มคลั่งฮะจุดไฟเผาบ้านจนบ้านวอดเลย

จะมีชาวบ้านเข้าไปช่วยดับไฟมีเจ้าหน้าที่จะมาช่วยดับไฟ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาห้ามให้ใครเข้าไปใกล้บ้านนี้เลย
แล้วก็ถือมีดขู่ขู่ห้ามคนเข้าไปใกล้เลยนะครับ
สภาพบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เลขที่เก้าสิบเก้าหมู่หก
ตำบลหนองสโหน่ที่อำเภอนางกรองจังหวัดบุรีรำ
ถูกไฟไหม้จนท้ายที่สุดนะคุณเสียหายทั้งหลังเลยนะฮะ
ใช่นะครับคนก่อเหตุจุดไฟเผาบ้าน
ก็คือนายเหน่งครับเป็นหลานชายของเจ้าของบ้าน
นายเน่งอายุยี่สิบเจ็ดปีแม่นั่งไขว่ห้าง

ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านที่ถูกไฟไหม้นะฮะ
กำลังมองแล้วครับมองบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้เนี่ย
ยกขาขึ้นมายกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง
ในมือถือมีดอิโต้
คมคู่ไม่ให้ใครเข้าไปดับไฟนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าชาร์จนะฮะ
แล้วก็ตรวจค้นในตัวก็พบอิโต้ทำครัวหนึ่งเล่ม

แล้วก็ต้องควบคุมตัวไปยังโรงพักนะครับ

ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นป้าของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านมันมีอยู่ด้วยกันสี่คน
ก็มีหลานสองคนมีป้าแล้วก็นายเน่งนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยได้นั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านนะครับ
จู่นายเหน่งไปทะเลาะกับหลานตัวเล็กวัยเจ็ดขวบ

ปล่อยให้แมวกินปลาทูย่าง
หลานสิบเอ็ดขวบอีกคนก็บอกว่านายเหน่งนี่แหละเป็นคนกิน

เขาบอกไม่ใช่พวกผมพวกผมกินแล้วเก็บ
มีอานี่แหละอาไม่ยอมเก็บนะครับ
ทำให้นายเหน่งไม่พอใจเด็ก
เอาเสียมขึ้นมาจะไล่ฟาดเด็ก

ใช่ฮะแล้วก็คุ้มคลั่งไปรื้อเสื้อผ้ามากองรวมกัน
จากนั้นจุดไฟเผาจนมันลุกลามไหม้บ้านทั้งหลังนะครับ

ปลาในในโต๊ะกินข้าว
คุณป้า เรื่องทานข้าวกันเหรอคะ?

คุณป้าน่ะเดินมาถามหลานว่าทำไมทำแมวอย่างนี้อ่า
หลานบอกว่าแมวกินปลาในโต๊ะ
ปิดไอ้โต๊ะกับข้าว
เขาบอกว่าพี่เน่งไงคำเดียวแค่นี้แหละ

เขาโกรธเลยเขาถือเสียมไล่เลย

ก็เลยเดินมาก็ถามว่า

ก็รู้ว่าเขาเป็นโรคไอ้ซึมเศร้าอยู่

ที่ผ่านมานายเหน่งพยายามจะผูกคอตายถึงหกครั้ง
แต่กู้ภัยก็มาช่วยได้ทุกครั้งนะฮะ
แล้วไม่คิดว่าครั้งนี้นายเหน่งจะคุ้มคลั่ง

หลังจากนี้ทางครอบครัวก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกันละคุณ
อยากให้ตำรวจนำตัวนายเหน่งไปดำเนินการตามกฎหมาย
เพราะทนไม่ไหวแล้วจริงนะครับ

ชาวบ้านแล้วก็คณะสงฆ์จากวัดศรีรัตนารามที่ตำบลหนองสโหน
แล้วก็พระวัดบุตาเวศที่ตำบลหนองกง
นำอาหารนำน้ำดื่มแล้วก็นำเงิน

แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านจะรวบรวมเงินสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐ
แล้วก็เอกชนสร้างบ้านให้กับป้าสมพรได้อยู่อาศัยกันต่อไป
เพราะว่ายังมีหลานเล็กเจ็ดขวบกับอีกสิบเอ็ดขวบอีกใช่ไหม

ช่วงนี้คุณป้าสมพรแล้วก็หลานเล็ก
ก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติในหมู่บ้านก่อนนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็บอกว่าเออก็กลัวเหมือนกัน
ไม่อยากให้นายเหน่งมาอยู่ในชุมชนเลย
เพราะกลัวหวาดภาวะกลัวจะมาก่อเหตุกับคนอื่นนะครับ
ก่อนหน้านี้นายเหน่งก็เคยพยายามจะกินยาและผูกคอตายมาแล้วหลายครั้ง
ชาวบ้านก็พยายามช่วยเหลือหลายครั้งแล้วนะฮะ
มาถึงครั้งนี้โอ้โหถึงขนาดจะทำร้ายป้าที่เลี้ยงดูมา
แล้วก็เผาบ้านจนวอดแบบนี้ก็คงกลัวไม่อยากให้มาอยู่ในชุมชนแล้วนะครับ
นายเหน่งผู้ก่อเหตุนี้นะฮะก็เคยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนางกรองนะ
เพราะว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่ว่าตัวของนายเหน่งเองไม่ได้ไปรับยามาประมาณสองเดือนแล้วนะครับ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะ